มาดูความคืบหน้าคดีบริษัทไร่ส้มและพิธีกรชื่อดังคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะ
คือทางอายการเขายื่นฟ้องในความผิดฐานร่วมกันปลอมแปลงเอกสาร
ค่าโฆษณาของรายการคุยคุยข่าวที่เสนอต่อทางอสมท
ระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
แต่สารท่านจำหน่ายคดีออกไปเพราะสารท่านเห็นว่าเป็นการฟ้องซ้ำ
กับคดีที่สารอาญาได้พิพากษาลงโทษไปแล้วนะคะ
ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่อัยการ
ฝ่ายคดีอาญาสามเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทไร่ส้มจำกัด
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรและผู้ประกาศข่าวชื่อดัง
พร้อมพวกรวมสี่คนในความผิด
ฐานร่วมกันปลอมแปลงเอกสารค่าโฆษณาของรายการคุยคุ้ยข่าว
ที่เสนอต่อบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
สารท่านได้พิเคราะห์คำร้องของโจทก์และคำร้องของจำเลย
ในประเด็นว่าคดีนี้เป็นการฟ้องซ้ำ
กับคดีที่สารอาญาเคยมีคำพิพากษาไปแล้ว
โดยเห็นว่าคดีนี้นะคะเป็นการยื่นฟ้องจำเลยทั้ง
ในความผิดฐานร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์
และใช้หรืออ้างเอกสารสิทธิ์ปลอม
และร่วมกันทำให้เกิดความเสียหายนั้น
เป็นความผิดในกรรมเดียวกัน
จำเลยมีเจตนาเดียวกัน
คือหลีกเลี่ยงการจ่ายค่าโฆษณาส่วนเกิน
ให้กับบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ส่งผลให้เกิดความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
และเมื่อสารมีคำพิพากษาเด็ดขาดแล้ว
สิทธิ์ในการนำคดีมาฟ้องของอายการโจทย์
จึงระงับไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
มาตรา สามสิบเก้า วงเล็บสี่
อายการก็เลยไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดีอีกค่ะ
ดังนั้นศาลท่านจึงให้งดการตรวจหลักฐาน
และสั่งจำหน่ายคดีนี้ออกจากสาระบบความ
ขณะที่อายการก็จะนำรายละเอียดเหล่านี้นะคะคุณผู้ชม
ไปประชุมร่วมกับคณะทำงาน
เพื่อพิจารณาว่าจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งจำหน่ายคดีต่อสารหรือไม่ค่ะ